มันไม่ได้มีแค่ในเกาหลีหรือว่าศิลปินของเกาหลี
แต่ว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นชาวเกาหลีใต้

เพราะว่ามีไฮโซหนุ่มคนไทยคนหนึ่ง

แล้วก็ล่วงละเมิดทางเพศเธอด้วยครับ
เธอไม่ยอมเดินทางมาถึงเมืองไทย
บอกว่าจะเอาเรื่องหนุ่มคนนี้ให้ถึงที่สุด

ตรงเลยครับมาถึงที่เมืองไทยนะครับ
ผู้เสียหายเป็นสาวชาวเกาหลีวัยยี่สิบเจ็ดปี
พร้อมด้วยทีมข่าวแล้วก็ล่ามครับ
เล่าให้กับสื่อไทยฟังว่าเธอเนี่ย

เป็นศิลปินสมาชิกของบิ๊กแบงค์

บอกว่าเป็นไฮโซของเมืองไทย
แต่เธอไม่สนใจก็ไม่รู้จักกัน

ก็มีการชักชวนให้มีการดื่มวิสกี้ไปสามแก้ว

ตื่นเช้ามาเธอไปนอนอยู่ในห้องบนเตียง

ถูกหนุ่มไทยคนนี้ล่วงละเมิดทางเพศไป
แต่เธอจำไม่ได้นะว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง

ท้ายรู้ตัวว่าตัวเองถูกล่วงละเมิดทางเพศ
ตัดสินใจไปแจ้งความกับตำรวจ

ก็เลยไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
บอกว่ามีรอยฟกช้ำที่ลำคอ
กระดูกซี่โครงข้างซ้ายหัก
แล้วก็ไปตรวจเจออสุจิในช่องคลอด

ที่เธอถูกลากตัวไปนอนในห้องด้วย

ที่มีเดินทางมาที่เมืองไทย
แต่ว่าเธอติดต่อไปทางสถานทูตเกาหลีในไทยก่อน

เพื่อให้ดำเนินคดีกับไฮโซหนุ่มไทยคนนี้
ตอนนี้ตำรวจของเกาหลีใต้ได้ส่งสำนวนให้กับอายการแล้ว
ก่อนจะส่งต่อไปยังตำรวจสากลเพื่อออกหมายเป็นหมายแดง
โดยเธอไม่ต้องการจะได้ค่าเสียหายอะไร
แต่ต้องการให้คนที่ทำผิดนั้นได้รับโทษตามกฎหมายอย่างสูงสุด
แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ทราบว่าไฮโซหนุ่มที่เป็นคนไทยคนนั้นเป็นใคร
ต้องรอให้ตำรวจนั้นสืบสวนก่อนก็คงอีกไม่นานน่าจะรู้กัน
คือจริงถ้าเข้าไปดูในในออนไลน์เขาก็มีการ

เอางี้นะที่สื่อเกาหลีเปิดหน้ากันมาหมดแล้ว

ไม่แต่ว่าเจ้าตัวเขาออกมาชี้แจงแล้วไงเจ้าตัวเขาออกมาบอกเลยนะคะว่า
ถ้าเขาทำจริงเนี่ยนะตำรวจเกาหลีคงไม่ปล่อยเขากลับมาประเทศหรอก
เรื่องนี้มันเรื่องใหญ่จะตายเขาจะหลุดรอดออกมาได้ยังไง
ผลทางนิติวิทยาศาสตร์แน่นอนที่สุด ชัดที่สุด

ต้องรอต่อไปนะครับว่าจะเป็นอย่างไรครับ